อ่านสองประเด็นนี้อ่านไปแล้วก็อมยิ้มไปค่ะ
ยามที่คนไทยทั้งประเทศทุกร้อนใจก็มีคนแบบนี้อยู่

ที่เชียงใหม่คุณผู้ชมมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
เอาเงินหนึ่งแสนบาทเงินสดเลยนะ
แจกพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจาก

ห้าร้อยบ้างหกร้อยบ้างก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคน

ทำอาหารข้าวกล่องแจกกันไปเลยค่ะ
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้อยากให้ดูจริงๆค่ะ ใครที่อยากจะเอาข้าวก็มาเอาอีกได้นะครับ เอามาแสนนึงยังเหลือ
อีกเยอะเลยครับ ถ้าใครที่ วันนี้ก็น่าจะได้เกินคนละห้าร้อยหกร้อยอยู่อะครับเนาะถ้าเกิดว่าผมจะแจกจนหมดนะครับเนาะ
มันตื้นตันใจอะคุณสุภัสรา เนาะความสุขมันล้นเลยอะเห็นคลิปนี้ ดูสิ
เจ้าตัวโพสต์เฟซบุ๊กระบุข้อความจริงบอกว่า
จริงแล้วเงินหนึ่งแสนบาทเป็นเงินจำนวนที่น้อยมาก
สำหรับคนรวยแต่มันยิ่งใหญ่มาก
สำหรับคนหาเช้ากินค่ำในสถานการณ์ตอนนี้
ตัวเขานั้นมีกำลังก็เลยอยากจะช่วยถึงแม้จะไม่มาก
แต่เกิดจากความบริสุทธิ์และความตั้งใจ
ส่วนเงินจำนวนนี้ที่มาแจกไม่ใช่เอามาจากไหนค่ะ
เป็นเงินที่ตัวเองทำงานหาเลี้ยงชีพด้วยน้ำพักและน้ำแรงร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่คนรวยไม่ใช่คนมีเงินล้นฟ้า
แต่พอมีก็เลยอยากแบ่งปันนะคะ
อันนี้หนึ่งเรื่องราวดีเกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะคะ
ริมถนนสี่แยกรวมโชคค่ะ
ข้าวกล่องนี่เขาเอาไปด้วยสี่ร้อยกล่องนะคะ
อีกหนึ่งจุดเรื่องของการทำความดีค่ะ
ให้ได้ยิ้มกันนะคะอ่า
เชิญชวนกิจกรรมแบ่งปันความอิ่ม

เขาอยากให้คนที่เป็นคนใจบุญทั้งหลาย
จ่ายเงินล่วงหน้าแก่ร้านอาหาร
สำหรับทำกับข้าวแจกจ่ายแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้
โดยเงินที่ได้จากผู้ใจบุญ
จะถูกแปลงมาเป็นคูปอง
แล้วเอาคูปองไปแปะตามร้านอาหารต่าง
หากมีใครเดือดร้อนไม่มีเงินจะซื้ออาหารกิน
สามารถฉีกคูปองนี่แหละคูปองใช้แทนเงินสดไง

เพราะฉะนั้นคูปองแลกข้าวทานได้ทันทีอิ่มท้องทันทีค่ะ

ขณะนี้ร้านค้าที่อยู่ในเขตบางกลวยร่วมโครงการนี้เยอะมาก
แล้วก็กำลังขยายวิธีการเหล่านี้
ไปสู่ชุมชนอื่นมากขึ้นนี่เราให้ดูแบบนี้นะคะ
มีเกี้ยวก็มานะคะหรือใครอยากกินอะไรล่ะ
ข้าวมันไก่ไหมก็ไปนะคะ

พอถูกแชร์ออกไปแน่นอนนะคะ
มีแต่เสียงแทร่ซ้องสันเสริญถึงคุณงามความดี

เขาเขียนเขาเขียนบอกว่าถ้าหิวฉีกคูปองนี้